คุณผู้ชมค่ะไปดูพาไปดูสาวสวยบ้างดีกว่า
ช่วงนี้คนบันเทิงเขาไปทะเลกันเยอะ
เยอะโอ้โหคุณผู้ชมดูรูปข้างหลังใหม่ดาวิกา

คุณในรูปมันมีแต่คำว่าสวยเต็มไปหมดเลย

แสงดีหน้าดีการแต่งตัวดีไปหมดคุณผู้ชมค่ะ
ถึงจะมีเวลาแค่วันเดียวนะก็ขอไปเที่ยวพัทยาค่ะ
งานนี้เหมือนจะรู้ใจเหล่าแฟนคลับนะ
เจ้าตัวโพสต์ทั้งรูปแล้วก็คลิปลงโซเชียลค่ะ
วดหุ่นแบบเอวบางอย่างนี้
บิกินี่สีขาวตัวจิ๋วค่ะแบบไม่มีกั๊กเลย
แล้วก็เขียนแคปชั่นว่าได้เที่ยวแล้วหนึ่งวันก็ยังดีนะ
แฮชแท็กดาวิกานักท่องเที่ยวค่ะ

ยอมแพ้ความเซ็กซี่ของสาวใหม่
แต่เห็นแบบนี้แล้วนะคะก็อยากจะรู้ว่าหวานใจรุ่นพี่อย่างหนุ่มเต๋อเนี่ยเขาจะชมว่าอะไรบ้างเดี๋ยว
แจ็คน่ะเจอเขาตามอีเวนต์น่ะฝากถาม เซ็กซี่ขนาดนี้ เดี๋ยวถามให้โอ้โห สวยทั้งภาพนิ่งแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวนะ
คุณผู้ชมค่ะนะคะ เรียกว่าแอปเอิบเนี่ยใช้การไม่ได้เลย พัทยานี่ร้อนลุกเป็นไฟขึ้นมาอีก